ดูเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นที่กาลสินกันหน่อย
เขาบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะติดยาแหละ
เมายาติดมาเป็นสิบสิบปีแล้วอารวาสอยู่ในแถบชุมชนตรงนั้น
โดยเฉพาะพี่สาวเนี่ยสุดปวดใจบอกว่าน้องขอเงินแล้วขอเงินอีก
แล้วมันก็เกิดเรื่องเกิดภาพอย่างที่เห็นว่าเขาไปทำอะไรดูค่ะ
เอามาเอาดู มึงให้พอจังอะนะ

เอาโหกูจะหมุนละ โอ้ย เงินมา เงินเถอะเหรอ โอ้โหยังไงอะเนี่ยคือคลั่งมาก เมาเมา
ละแบบกับข่าวเมื่อกี้นะ โอ้โห เออใช่ อันนี้คือเมาแล้วไปทำลายข้าวของ
แล้วประตูเนี่ยเอาจริงนะโหพี่แรงพี่เยอะจริงอะ
ผู้ชายคนนี้อย่างที่เห็นค่ะไปพังประตูรั้วหน้าบ้าน
เอาเงินมาจะขอเงินส่วนผู้หญิงก็ตะโกนกลับไปก็
หาให้อยู่เนี่ยเอาเงินไม่มีอะประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม
ปรากฏค่ะเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือ
เพราะอะไรลูกสาวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านนี้กับแม่สองคน
กลัวจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปกันหน่อย
อยู่ที่ตำบลนาโกอำเภอกุชินารายนะคะที่กาลสิน
ไปเจอกับนางเรืองศรีโพนยงอายุห้าสิบปี
นางโพนศรีเล่าแบบนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่พังประตูรั้วน่ะ
คือน้องชายของเธอ
บอกว่าชื่อนายสมิงเด็ดหนองห้างอายุสามสิบเก้า
จริงอยู่บ้านคนละหลังนะห่างกันไปสักหนึ่งกิโล
คือวันเกิดเหตุเนี่ยน้องมาขอเงินแล้วก็มาขอข้าวกิน
จริงเธอเอาเงินกับข้าวไปให้น้องแล้วนะ
แต่เหนือน้องชายไม่ยอมจะเอาเงินเพิ่ม

เพราะว่าตอนต้นเดือนเพิ่งจะให้น้องไปตั้งหมื่นห้า
แล้วผู้สื่อข่าวงงโอ้พี่แล้วพี่ให้น้องพี่ไปตั้งหมื่นห้าเลยเหรอ

จะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจอะไรกับแฟนก็ไม่รู้

วันเกิดเหตุมันยังจะมาขอเงินเพิ่มอีก

ทีนี้วันที่สิบสามนะคะเขาบอกว่า
น้องชายมีการขู่มาขอเอาเงินเธอ
เธอยอมรับเลยน้องชายติดยาเสพติดมาเกือบยี่สิบปีละที่ผ่านมามักจะทำลายข้าวของขู่เอาเงินเอามีดฟันรถจักรยานยนต์ของเธอจนพังโอ้โหเละไปหมดทนไม่ไหวหวาดกลัวมากเพราะที่บ้านอยู่กับลูกสาวสองค
แจ้งตำรวจค่ะให้มาคุมตัวน้องไปสงบสติอารมณ์
ทีนี้พอตำรวจไปคิดว่าเรื่องคงจบ
ต่อมาอีกวันปะโถน้องเอาเรื่องอีก
ก็เพราะอะไรวันที่สิบสี่ที่เกิดเรื่องเลยนั่นแหละที่เห็น น่ะ นี่
ไปถีบประตูบ้านเพื่อนบ้านด้วยนี่นี่นี่

โอ้โหก็บ้านพี่สาวยังทำขนาดนั้น
แล้วไปบ้านเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม

ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดไป
ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างส่งตัวไปบำบัด
ส่วนพี่เจ้าของบ้านที่ถูกถีบประตูเนี่ย

พี่นิรุธบอกจับไปแล้วอะไม่ใช่ไม่กลัว
เพราะสุดท้ายพี่เขาพูดว่าเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาแล้ว

ใครที่อยู่ร่วมสังคมกับธาตุยาบ้านี้
ไม่มีความปลอดภัยไม่มีความสุขจริงนะคุณผู้ชมนะ